พักเรื่องดราม่ามาดูอะไรที่สบายหูสบายตากันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับสาวดิวอริสราคุณผู้ชมค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพสาวดิวคู่กับนุ้งช้างคุณผู้ชม
แต่ดิฉันเนี่ยไม่ได้โฟกัสนุ้งช้างเลย
โฟกัสแต่น้องดิวล้วนเลยนะคะเนี่ย
ภาพนี้กว่าสามสิบภาพเธอโพสต์เอาไว้ในโซเชียลของเธอนะคะ
แต่ละภาพนี่บอกเลยว่าแซ่บซีดทั้งนั้นนะคะ
อยู่ในชุดวันพีชสุดเซ็กซี่

ถ่ายรูปเล่นกับน้องช้างกลางสายน้ำ
ดับอุณหภูมิในร่างกายช่วงซัมเมอร์
แต่ว่าด้านเพิ่มอุณหภูมิฮอตประหลอดแตกให้กับแฟนในโลกโซเชียลซะอย่างนั้น
เพราะแต่ละท่าโพสต์เนี่ยบอกเลยว่ายิ้มโลกสว่างมากเวอร์
แล้วก็แฝงไปด้วยลีลาสุดแซ่บทะเลเดือดปุด
ยิ้มทั้งคนยิ้มทั้งช้างเห็นแล้ว happy say yes ถูกทางแล้วจะดิวจ๋า

พอเข้าไปส่องในคอมเมนต์ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ดิวมาถูกทางแล้วยืนหนึ่งด้านท้องทะเลไปเลยจ้ะดิวจ๋า
ก็ดูน่ารักดีแต่อันนี้คือเราต้องเซ็นเซอร์ไว้นิดนึง
เผื่อว่าหลายคนอาจจะแบบเซ็นสิทีฟในเรื่องนี้ ใช่จ้ะ